ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดีที่นางสาวอภิญญาเกษมศักดิ์หรือว่าน้องบุ๋มหญิงสาววัยยี่สิบเอ็ดปีถูก
นายโอเล่หรือว่านายกฤษณโชคชัยชนะวัยสามสิบเอ็ดปีที่เป็นแฟนนุ่ม
ค่ะ ก็เคยจดทะเบียนเป็นสามีภรรยากันแล้วก็หย่ากันไปแล้วแต่กลับมาอยู่ด้วยกันอีกเนี่ย
ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตนะครับ เหตุการณ์เนี้ยหลังจากเกิดเหตุแล้วก็ก่อเหตุเอาไว้
นายโอเล่ก็หลบหนีไปนะฮะขับรถของน้องบุ๋มเนี่ยหลบหนีไปนะครับ แล้วไปพบว่ารถเนี่ยไปจอดอยู่แถวพระรามสอง ค่ะ
ในสภาพที่นายโอเล่ ซดยา เพื่อจะฆ่าตัวตาย นะฮะแต่ว่าไม่ตายนะครับตำรวจก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้อายัดตัวไว้
วันนี้ทีแรกมีข่าวว่าอาการของนายโอเล่น่าจะปลอดภัยแล้วก็พ้นขีดอันตรายน่าจะนำไปฝากขังที่ศาลได้แต่ตกลงแล้วยังออกจากโรงพยาบาลไม่ได้นะครับ
ซึ่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพันตำรวจเอกวุฒิชัยไทยวัฒน์ภูมิกับการสอนอเพชรเกษมอ่
ระบุว่า วันนี้ไม่สามารถนำตัวนายโอเล่ไปทำการฝากขังต่อศาลอาญาธนบุรีได้เนื่องจากผู้ต้องหายังอยู่ในความดูแลของแพทย์
ยังไม่ได้ระบุระยะเวลาในการรักษานะครับตอนนี้ตำรวจต้องจัดกำลังไปเฝ้าผู้ต้องหาอย่างใกล้ชิด
เนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาอาจจะคิดสั้นหรืออาจจะหลบหนีระหว่างการรักษาตัวก็ได้
ขณะที่นายปวินเกษมศักดิ์พี่ชายของน้องบุ๋มที่เสียชีวิต
วันนี้ไปพบภูมิกับการสอนอเพชรเกษมเพื่อยื่นเรื่องขอคัดค้านการประกันตัวนายโอเล่
เพราะว่าตามกำหนดและตำรวจต้องควบคุมตัวผู้ต้องหาไปทำการฝากขัง
ต่อสารผลัดแรกในวันนี้นะครับซึ่งภูมิกับการสอนอเพชรเกษมระบุว่า
ในชั้นพนักงานสอบสวนได้ยื่นคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
ก็ทำให้ญาติของน้องบุ๋มโล่งใจขึ้น แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ไปที่วัดบางประทุนนอก
ไปคุยกับ คุณแม่ของน้องบุ๋มนะครับซึ่งคุณแม่ได้บอกถึงกรณีของผู้ต้องหาก็คือนายโอเล่
สุดท้ายแล้ววันนี้ก็ไม่สามารถออกจากโรงพยาบาลมากราบขอเข้ามาศพลูกสาวได้
แม่บอกว่าก็ดีแล้วที่ไม่ได้มา เพราะถ้ามาเนี่ยสงสัยไม่รอดแน่
โดนรุมแน่แม่บอกเลยนะครับ ส่วนประเด็นที่ แม่ของน้องบุ๋ม ได้พูดถึงนะฮะ
เพราะว่ามีประเด็นที่ฝั่งแม่ของนายโอเล่ออกมาระบุว่าสาเหตุที่นายโอเล่ต้องตบตีน้องบุ๋ม
เพราะน้องบุ๋มทำงานไม่ดี แม่ของนายโอเล่ให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าเมื่อสองเดือนก่อนโอเล่จับได้ว่าน้องบุ๋มไปทำงานที่ไม่เหมาะสม
ไปทำงานอะไรที่ไม่ดีสักอย่างหนึ่งก็เลยทะเลาะกัน
แม่ของน้องบุ๋มบอกว่านี่คือการแก้ตัวชัดเพราะไม่มีใครรู้ความจริงว่าอะไรเป็นอะไร
แล้วน้องบุ๋มเองก็เสียชีวิตแล้วไม่สามารถมาพูดมาชี้แจงได้
อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นายโอเล่ก็ไม่มีสิทธิ์ไปฆ่าใคร
ไม่มีสิทธิ์ทำกับน้องบุ๋มแบบนี้อยากให้มองในมุมกลับ
ถ้าผู้หญิงเป็นคนไม่ดีแล้วทำไมจะต้องโทรศัพท์มาอ้อนวอนขอให้กลับไปอยู่ด้วยทุกครั้ง
เวลาที่มีปัญหากันอยากให้นายโอเล่รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ทางครอบครัวของน้องบุ๋มยืนยันว่าจะเดินหน้าเอาเรื่องทางคดีให้ถึงที่สุด
เพื่อให้นายโอเล่ได้รับโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
อยากให้เขาได้รับโทษ ได้รับกรรมที่เขาก็
อย่างเดียวจะสู้ที่ถึงให้ถึงที่สุด

คือในสำนวนของพนักงานสอบสวนที่
เตรียมไว้จะยื่นคำร้องขอฝากขังนายโอเล่ต่อศาลเนี่ยนะฮะ
ระบุว่าแม่ของน้องบุ๋มแม่ของผู้ตาย
บอกว่าผู้ตายคบหาอยู่กินกับผู้ต้องหาประมาณสองปี
ซึ่งผู้ต้องหามีพฤติกรรมทำร้ายร่างกายผู้ตายอยู่เป็นประจำ
เท่าที่ทราบประมาณสิบห้าครั้ง ค่ะ
สองปีถูกทำร้ายร่างกายสิบห้าครั้ง
ครั้งล่าสุดเสียชีวิตนะครับ ซึ่งวันนี้มีพิธีฌาปนกิจศพน้องบุ๋มเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าของครอบครัวแล้วก็บุคคลใกล้ชิด
ก็อย่างที่แม่น้องบุ๋มบอกเนี่ยถูกเลยนะฮะคือไม่ว่าใครจะเป็นยังไงก็แล้วแต่
คุณไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายเขา อย่าว่า แต่ทำให้เขาตายเลย อืมนะคะ
ทำร้ายเขายังไม่ได้เลยนะครับ อืมแล้วก็เนี่ยทำร้ายอย่างโหดเยี่ยมเลยด้วยนะคะ ครับ